ห้องเย็นแล้วต้องนั่งปิดปาก
ฟังเสียงปืนที่ยิงครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกเสียชีวิต
แต่เขาไม่สามารถจะไปช่วยอะไรได้
เป็นเสียงเป็นวินาทีที่บีบหัวใจเขาเหลือเกิน
เราเองเราอ่านเราก็บีบหัวใจมากเหลือเกินกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น

ถอดมาจากคำบอกเล่าของชายหนุ่มสิงคโปร์คนหนึ่งที่รอดชีวิตมาจากเหตุการณ์นี้

กับลูกชายอายุเพียงสิบเอ็ดปี

ผมกับลูกต้องหาที่ซ่อน

มันกว้างเกินไปไม่ค่อยมีที่ปลอดภัยให้ซ่อนเลย
เราไปหลบแถวแผนกของสดผมกอดลูกเอาไว้

ผมรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยจึงย้ายไปอยู่ในห้องซึ่งน่าจะเป็นห้องสโตครับ
เราพบกับแม่ลูก และครอบครัวครอบครัวหนึ่งลูกสาวยังเล็กอายุสักสองสามขวบ
พวกเราอยู่ด้วยกันประมาณสิบคนปิดไฟปิดประตูและพยายามจะอยู่กันอย่างเงียบที่สุด
หวาดกลัวหนาวอึดอัดและมีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะ
เวลานั้นมีชายคนหนึ่งชื่อว่าติ๊กซึ่งดูแล้วแข็งแรงและมีสติดี
ชักชวนเราทุกคนไปหาที่ซ่อนใหม่ เป็นห้องควบคุมไฟที่อยู่ลึกเข้าไปอีกหน่อย
ผมหันไปชวนชายผู้เป็นพ่อแต่เขาตอบกลับด้วยสีหน้าที่เป็นกังวลบอกว่า
ไม่ล่ะครับผมจะอยู่กับภรรยาที่นี่ และนั่นเป็นบทสนทนาสุดท้ายของเรากับ
ครอบครัวผู้โชคร้าย เขาเล่าต่อนะฮะ เวลาผ่านไปเป็นชั่วโมงท่ามกลางความ
กดดันและเสียงปืนที่ดังในระยะใกล้ประชิดเข้ามา
เราอยู่ในห้องมืดแคบเจ็ดคน
ชายหนุ่มสิงคโปร์คนนี้ได้ยินเสียงลูกสาวของครอบครัว
ครอบครัวนั้นเนี่ยร้องไห้ขึ้นมา
กรีดร้องขึ้นมาไม่หยุดเพราะเสียงปืนที่มันดังมาก
แล้ววินาทีที่แสนโหดร้ายก็เกิดขึ้นครับ
เสียงปืนระดมยิงไปที่ประตูนั้นหลายนัดก่อนที่จะยิง

เสียงฆาตกรเนี่ยถีบประตูเข้าไปในห้องที่มีพ่อแม่ลูกสามคนนั้นอยู่
เขาได้ยินเสียงฝีเท้าของคนร้ายที่เดินเข้าไป
ซึ่งอยู่ห่างจากที่เขาหลบอยู่เพียงแค่สองเมตรเท่านั้น

ก่อนที่มีเสียงตะโกนว่ามานี่ คนร้ายตะโกนใส่ครอบครัวนั้นนะ มานี่ แล้วเสียงเด็กผู้หญิงก็กรีดร้องดัง ค่ะ
เสียงของทุกคนค่อยห่างออกไปห่างออกไป
ตามมาด้วยเสียงปืนที่ดังขึ้นอีกเรื่อยเป็นระยะ
หนุ่มสิงคโปร์คนนี้เล่าต่อนะฮะว่า
นั่นคือวินาทีที่ทุกคนหวาดกลัวอย่างสุดขีด

กระทั่งตีสามนะฮะมีคนเข้าไปช่วยมีเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วย
ทุกคนรอดออกมาอย่างปลอดภัย
แต่คุณผู้ชมเสียงปืนที่เขาได้ยิน
คือครอบครัวนั้นถูกยิงนะฮะ
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะที่มีรายงานว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย
มีเด็กอายุสองขวบอยู่ด้วยแล้วก็เป็นภาพที่น่าสลดใจ
เพราะว่าภาพที่เจ้าหน้าที่ไปเห็นก็คือแม่เนี่ยกอดลูกอยู่ในอก
แล้วก็คือตายไปด้วยกันทั้งแม่ทั้งลูก คือครอบครัวนี้
คือเขาช่วยไม่ได้เขาชวนแล้วแต่ว่าด้วยความที่ก็เป็นครอบครัวก็เลยไม่อยากจะ
คือน้องยังเล็กด้วยค่ะ ไม่อยากจะเคลื่อนย้ายอะไรแบบนี้นะฮะ
แล้วโพสต์นี้มันถูกแชร์ออกไปเป็นหมื่นครั้งประมาณสักสี่หมื่นห้าหมื่นได้
ตอนนี้ยังคงแชร์อยู่นะฮะและมีคนเข้าไปโพสต์แสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้เป็นอย่างมาก
แล้วก็ให้กำลังใจชายหนุ่มสิงคโปร์คนนี้มากมาย
มีคนก็บอกว่าอ่านไปแล้วน้ำตาไหลแล้วอ่านไปแล้วก็สะเทือนใจ
เพราะว่าเราเองก็ทำข่าวนี้มาข้ามวันข้ามคืนเหมือนกันแล้วขอให้เหตุการณ์แบบนี้
เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นครั้งสุดท้ายแล้วกันไม่อยากจะให้มีคนสูญเสียอีก
นะครับเป็นเรื่องราวที่อ่านแล้วมันบีบหัวใจมากนะ ใช่ค่ะ